เขาบอกว่ามีวัตถุสมัยโบราณที่เรียกได้ว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์เนี่ย
ประดิษฐานอยู่ที่จังหวัดสงขลาตรงนี้ ซึ่งเขาว่ากันว่าเอ๊ะ
เป็นสิ่งมหัศจรรย์เป็นวัตถุโบราณแล้วมันคืออะไรยังไง
ไปดูกันหน่อยค่ะ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาแล่
สมัยสงครามเมืองไซบุรีและกลอยนะครับ เป็นแหลกปืนใหญ่ของประเทศสยาม
ได้ทำการต่อสู้รบกับเมืองไซบุรี ความอัศจรรย์ของเหล็กปืนใหญ่
ด้วยความอัศจรรย์จึงเรียกว่าทวดด้วนนะครับเป็นแลกปืนใหญ่โบราณ
ปืนใหญ่อะ เขาแรงไอ้อร่อยนี่

อร่อย คุณพี่เขาเป็นคนหาดใหญ่นะคะ

คือดิฉันเนี่ยก็เป็นคนทางสงขราแต่ว่าฟังได้อย่างเดียวนะคะ

น้องใบตองดูนะนี่เนี่ยอย่างแรกเลยนะพระพุทธรูปเขาก็มีความสวยงามที่แตกต่าง
คลิปที่คุณผู้ชมเห็นจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สองอย่าง
อย่างที่คุณชนะบอกพระองค์พระ

พระผุดนะคะและอีกสิ่งหนึ่งด้านล่าง

เป็นท้ายปืนใหญ่สมัยโบราณ

เออส่วนท้ายมันอาจจะระเบิดไปแล้วไงช่วงหน้านึกออกไหม

นี่คือช่วงท้ายปืนใหญ่ในสมัยโบราณเลย
ชาวบ้านเขาก็เรียกสั้นว่าทวดด้วน
เหมือนว่าทวดก็คือคนเก่าแก่
ด้วนก็คือหายไปมันด้วนไป
ซึ่งก็คาดว่าเป็นของจริง
ที่ใช้ในการทำสงครามไซบุรี
แล้วก็ลอยมากับกระแสน้ำ
แล้วการค้นพบทวดด้วนนะคะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
หลังจากการที่พบพระผุดไปแล้ว

ได้พบกับวัตถุสิ่งหนึ่ง
ลอยมากับกระแสน้ำ
พอพายเรือเข้าไปดูใกล้แล้วก็พบแว่

คุณเป็นเด็กนักเรียนที่ตั้งใจมาก
คือเรือเนี่ยพายเข้าไปดูใกล้

คือคล้ายปืนใหญ่สมัยโบราณ
ลอยมากับกระแสน้ำนั่นเอง

ทวดด้วนลอยน้ำ

ผมว่ามันต้องหนักอะแต่ลอยน้ำมาได้ยังไงอันนี้น่าแปลกใจ
ทวดด้วนลอยมากับกระแสน้ำนะคะจนมาถึงท่าน้ำตรงบริเวณชุมชนท่าเคียน
แต่ไม่สามารถนำขึ้นมาได้เพราะว่าท้ายปืนใหญ่เนี่ยน้ำหนักเยอะมาก
ใช่ไหมแล้วลอยน้ำ แล้วลอยมาได้ยังไง
ต่อมาชาวบ้านก็มีการนิมนต์พระเกจิอาจารย์มาทำพิธีอันเชิญ
หลังจากนั้นทำพิธีเสร็จก็สามารถอัญเชิญขึ้นมาได้นะคะ
นี่ก็เป็นเรื่องเล่าที่เล่าต่อกันมาของพระผุดเอง
ทวดด้วนหรือว่าท้ายปืนใหญ่ก็เลยนำมาตั้งเอาไว้ที่วัดแห่งนี้
นอกจากจะเป็นวัตถุแบบสมัยโบราณแล้วเราก็ได้รู้เรื่องราวประวัติศาสตร์ด้วยเนาะ
ก่อนที่เขามีการทำสงครามอะไรต่างนานาแบบนี้